ไหนก็พูดถึงเรื่องของผักแล้วตามด้วยผลไม้เลยดีกว่านะคะ
ผลไม้ร้านนี้บอกเลยว่าแซ่บซีดเปรี้ยวปรี๊ดแน่นอน
และที่สำคัญเป็นแบบบุฟเฟ่ตักเอาเลยตามใจค่ะ

ร้านเนเน่บุฟเฟ่ผลไม้ค่ะคุณ น้ำลายแตกน้ำลายแตกจวด
เอาไปกันที่ร้านนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณหลังโรงเรียนฮกเห่ง
ในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ร้านนี้คือร้านบุฟเฟ่ผลไม้ตักได้ไม่อั้น
ในราคาห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ไปคุยเจ้าของร้านนะคะ คือนางสาวอาริสาวรพักดีหรือว่าน้องเนอายุ สามสิบ ปีค่ะ
น้องเนคนสวยนะจ๊ะบอกว่าแนวคิดในการทำร้านบุฟเฟ่ผลไม้เนี่ยนะคะ
คือเดิมทีตัวเองเป็นคนชอบทานผลไม้มาก
ประกอบกับว่าจะทำมาหากินอะไรดีอยากจะมีอาชีพอิสระ
ก็เลยอะงั้นเปิดร้านผลไม้เลยดีกว่า
แล้วตอนแรกนะคะขายแค่มะม่วงน้ำปลาหวาน
แต่ขายแค่มะม่วงน้ำปลาหวานก็ขายดีมากนะ
หลังก็เลยเริ่มพัฒนาต่อยอดมาเป็นเมนูผลไม้มากมายหลากหลายทั้งแบบสดแบบดองนี่
มะนาวมะนาวคลุกเกลือพริกเกลืออย่างนี้คุณผู้ชมอุ้ย

สุดยอดจริงคุณดูค่ะน่ารับประทานทุกเมนูนะคะ
มีอะไรบ้างบอกกันเลยตรงนี้ดูกันไปด้วยแล้วกัน
กะท้อนมะดันมะยมตะลินปลิงฝรั่งสับปะรดและอื่นอีกมากมาย
มีน้ำจิ้มของเขาเนี่ยเป็นแบบหลายสูตรด้วยนะคุณเห็นไหม
มีน้ำปลาหวานปลาร้าแซ่บพริกเกลือกะปิแห้งพริกเกลือลาว

นี่มีกะปิแห้งกะปิห่อกะปิปลาร้าแซ่บโอ้ยรสนัว
โอ้โหหลากหลายแหม

นอกจากจะรสชาติดีแล้วเสียงยังดีด้วยนะ

เออแล้วแล้วข่าวแล้วอย่างนี้ยังไงต่อ

เหนื่อยจริง

บุฟเฟ่หัวละห้าสิบบาทคุณจะได้ถ้วยมาหนึ่งใบ

ถามว่ารักแค่ไหน
คุณเล่นผิดจังหวะเวลาไง

มันราคามันทำยังไงมันอร่อยบ้างไหมลองเล่าให้ฟังหน่อย
คุณคะคุณจะได้ถ้วยแบบนี้แล้วคุณก็ตักเอาเลยตามอัธยาศัย
คุณอยากได้ผลไม้อะไรแล้วคุณก็โรยน้ำจิ้มที่ชอบ
โอ้โหเป็นข่าวที่ดิฉันอ่านแล้วกลืนน้ำลายตลอดเวลา
กลืนไม่ไหลไม่ไหวมันไหลออกมา

เปรี้ยวอย่างนี้นะถ้าได้เครื่องดื่มดีหน่อยนะ

น้ำใบเตยหอม น้ำใบเตยอย่างเดียวเหรอ
ใบเตยอย่างเดียวหอมกินโอ้โหมันมันล็อกมันคล่องคอ
มันคล่องคอ อ๋อเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยมีโอกาสไปแวะไปลองชิมกันได้
สำหรับใครที่เป็นสายแซ่บสายเปรี้ยวอะเนาะ